ท่านผู้ชมครับที่มุกดาหารนะฮะมีกาดของผับดังแห่งหนึ่งเนี่ย
เขามีเรื่องกับลูกค้าเขาอ้างว่าเมา ลูกค้าเมาก็เลยชกกันนะ ค่ะ
สุดท้ายฝ่ายคนเมาถูกชกล้มลงไปหัวฟาดพื้นเสียชีวิตนะฮะ
กาดคนนี้เนี่ยตอนนี้มามอบตัวแล้วนะครับ
นี่เป็นภาพของคนเจ็บนะฮะรู้สึกจะอยู่บุรีรำนะ
นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีลำนะครับ ชื่อไพฑูรย์มาศโพนทอง
ชื่อเล่นชื่อทูลนะ ตอนที่รักษาตัวอยู่ตรงนี้เนี่ย
เขาไม่ได้สติแล้วเป็นเจ้าชายนิทรานะ ไปชกต่อยกับกาดผับ
แห่งหนึ่งที่เขาไปดื่มกินอยู่แล้วก็ทะเลาะวิวาสนะวางมวยกันสุดท้าย
นายไพทูลโดนต่อยจนร่วงลงไปล้มหัวฟาดพื้นเป็นเจ้าชายนิทราและสุดท้ายเสียชีวิตนะฮะ
ส่วนคนที่มีเรื่องกับเขาที่เป็นกาดของผับเนี่ย คือตั้งแต่วันเกิดเหตุนี่หายไปเลยนะครับ
ล่าสุดวันนี้น้องสาวของผู้ตายนะครับ ได้ไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะฮะ
แล้วเราก็ได้ไปคุยด้วยนะครับเธอบอกว่าพี่ชายของเธอเนี่ยถูกกาดของผับที่ชื่อนายน้อย นะ
เป็นกาดของผับในอำเภอหนองกี่ทำร้ายร่างกายชกจนหัวเนี่ยล้มลงไปแล้วหัวฟาดพื้นบาดเจ็บ
แล้วก็เสียชีวิต ซ้ายมือนี่คือผู้เจ็บนะฮะซึ่งตอนนี้เสียชีวิตแล้วนะฮะ
มิถุนายนที่ผ่านมานี่น้องสาวบอกขณะเดียวกันเพื่อนของผู้ตายนะครับ
บอกว่าวันเกิดเหตุไปเที่ยวกันนะคือทางผู้ตายเนี่ยไปเที่ยวไปดื่มกินไปคนเดียว
เที่ยงคืนร้านปิดผู้ตายก็ไปนั่งรวมกับแขกโต๊ะอื่นต่อ
จนตีหนึ่งนายภัยทูลผู้ตายทะเลาะกับนายน้อยที่เป็นกาดของร้าน
น่าจะเป็นเรื่องการพูดจาไม่เข้าหูกันแล้วก็มีการชกต่อยกัน
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยคือภัยทูลตอนนั้นเขาเมา
เขาก็ถูกชกแล้วก็เสียหลักล้มหัวฟาดพื้นนอนแน่นิ่งไปเลย
กลายเป็นเจ้าชายนิทราแล้วก็เสียชีวิต
แต่มันก็ยังต่อยกันอีกอะ จนผมออกไปโทรศัพท์ ช่วงผมออกไปโทรศัพท์ก็ประมาณ จะตีหนึ่งได้มั้ง ช่วงนั้นก็ผมก็ไม่เห็นอะไรแล้ว มีแต่พี่เขา
ว่ามันล้มอีกทีหนึ่งหัวฟาดพื้นมั้งครับ ตอนนั้นปูนล้มแล้วใช่ไหม หรือต่างคนต่าง
ทุนล้มครับล้มบ่อย
น้องสาวผู้ตายบอกว่าเอาละเป็นเรื่องชกต่อยกันก็จริง
แต่ว่าตอนนี้มีคนเสียชีวิตค่ะก็ต้องมีคนรับผิดชอบ
แต่หนูอยู่ที่อื่นนะ ก็มีคนมาเรียกแม่ที่บ้านประมาณตีสามกว่าๆค่ะ
แต่พอไปถึงที่โรงพยาบาลหนองกี่เขาก็บอกว่าพี่หนูไม่หายใจแล้วเขา
ก็เลยใส่ท่อให้แล้วก็พาส่งโรงพยาบาลบุรีรำ
ล่าสุดนายน้อยนะฮะกาดของผับที่มีเรื่องกับผู้ตายเนี่ยนะฮะ
ที่ชกผู้ตายจนล้มหัวฟาดพื้นเนี่ยมามอบตัวกับตำรวจสพนกี่แล้วนะครับ
ชื่อจริงชื่อนายชายน้อยนามสกุลนานาวันอายุสามสิบเก้าปี
เขาบอกคืนวันเกิดเหตุผู้ตายเนี่ยเมาพูดจาเสียงดังเออะ
โวยวายระรานกาดในร้านพยายามไปบอกแล้วแต่สุดท้ายเนี่ยมีเรื่องกัน
เขาท้าชกก็เลยชกกันแบบตัวต่อตัวนะสุดท้ายเนี่ยผู้ตายล้มหัวฟาดพื้นแล้วน็อกไปเอง

หลักฐานต่างๆ แล้วก็จะแจ้งข้อหาดำเนินคดีกันต่อไปนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันมีผู้เสียชีวิตไงนะจากเดิมทะเลาะวิวาทชกต่อยกัน ค่ะ